การเผาตอซังอ้อย นะคะซึ่งชาวบ้านเขาก็บอกว่ามันเป็นฤดูที่สร้างความเดือดร้อนจริงๆนะคะกับการเผาไร่อ้อยจริงๆการเผาไร่อ้อยผิดกฎหมายนะคะแต่ก็ยังมีหลายๆที่นะคะใช้วิธีการนี้และสร้างความเดือดร้อนค่ะโดยเฉพาะที่ชลบุรีค่ะวันนี้เอาภาพมาให้ดูค่ะ อา ครับ
อาทิตย์
วิดีโอครับเผาใบอ้อยแล้ว ฟันเข้าบ้านไปหมดเลยหายใจไม่ออกเลยฮะ รู้จะไป
อยู่ตรงไหนต้องเข้ารถยนต์ เพื่อที่จะเปิดแอร์หายใจในรถยนต์ครับ ทำกันไว้นะ
รถรางผ่านก็ลำบาก ควันเข้าบ้านแล้วควัน

ต้องนอนลงกับพื้นนะครับเอาน้ำฉีดกันมีอากาศอากาศหายใจนะครับไม่รู้จะหลบไปไหนทัน
คุณผู้ชมดูนี่คือความเดือดร้อน หิมะดำดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้จัก
เนี่ยค่ะมันเป็นมันเป็นไม่ใช่มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติมันมาจากการเผา
เผาแล้วพวกเศษพวกควันอะไรพวกนี้มันก็หล่นปลิวลงมาค่ะ
สีดำดำดำทั่วไปหมดเลยนี่ไม่นับรวมถึงความทุกข์จากควันฝุ่นที่มันเกิดขึ้นจากการเผา
ซึ่งเป็นหลักเลยนะคะที่สร้างความเดือดร้อน
คุณผู้ชมดูเนี่ยถ้าบ้านเราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะทำยังไง
นี่เห็นแค่แค่ ภาพนี่หายใจไม่ออกนำไปแล้วนะ เนี่ย เออ ใช่
นี่คือชุมชนหนองบอนแดงนะคะอยู่ที่บ้านบึงชนบุรีค่ะ
คุณธนพลส่งแสงสินพาเราไปดูเลยค่ะไร่อ้อยเผาแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ
เขาได้รับความเดือดร้อนดูเสื้อที่ใส่คุณผู้ชมอันนี้คือเดินไปแล้วมันก็ปลิวมา
คนที่อยู่ตรงนั้นนี่คือต้องรับตรงนี้เต็มเลยนะคะ
พื้นเป็นสีดำในบ้านก็มีเศษซากอ้อยที่เผาแล้วที่เขาเรียกหิมะดำเนี่ย
ลอยติดเสื้อผ้าที่ตากไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เล่าให้เราฟังบอก ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย
ได้รับผลกระทบเต็มเพราะว่ามีทั้งฟันควันแล้วก็เศษฝุ่นดำจากการเผา
ปลิวเข้ามานะคะเผาทั้งวันเผาทั้งวันเลยนะคะแล้วก็เผาแล้วก็ไม่ได้อยู่เฝ้านะคะ
เรียกเทศบาลมาดับไฟเขาก็ฉีดน้ำให้นิดเดียวน้ำหมด ก็วิงวอนถึงเจ้าของไร่อ้อยค่ะ
คุณผู้ชมดูเนี่ยเขาไม่ได้ทำไล่อ้อยแต่เขาอยู่บ้านติดกับไล่อ้อยแล้วเขาต้องเจอสิ่งนี้ค่ะ
น่าเห็นใจจริงนะคะอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลแก้ไขอย่างเด็ดขาด
เพราะว่าเดือดร้อนมากจริงๆค่ะ ส่วนที่จังหวัดสระแก้วคุณผู้ชมคะ
บ้านหลังนี้อยู่ตรงข้ามกับไร่อ้อยแต่ปรากฏว่าจู่ๆค่ะไร่นี้เกิดไหม้ทั้งไร่เลยค่ะ
ไฟไหม้ทั้งควันทั้งเปลวไฟนะคะหวิดจะเข้าบ้านอันนี้ก็เดือดร้อนค่ะ อ่า ครับ
ถนน
โอ้โหลมแรงแรงอย่างนี้ด้วยนะ เป็นคุณผู้ชมจะอยู่ไหมอะ
ดีมากเลยแล้วผลกระทบก็อย่างที่คลิปก่อนที่เราดูกัน
ก็จะเป็นหิมะดำแต่อันนี้คือเปลวเพลิงที่เห็นนะคะ
เนี่ยค่ะโอ้โหหวาดเสียวแทนเลยค่ะ
คือการเผาไร่อ้อยเป็นการทำที่ผิดกฎหมายนะคะ
พระราชบัญญัติการสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อย
เพราะว่าเป็นเหตุให้เกิดกลิ่นแสงความร้อน
สิ่งมีพิษฝุ่นละอองเขม่าและเท่า

โทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะคะ
เนี่ยค่ะ บ้านที่อยู่ตรงข้ามก็
โอ้โหทั้งเดือดร้อนทั้งหวาดระแวงนะ
ไม่รู้มีคนไม่อยากจะคิดเลยค่ะ
ก็แนะนำชาวไร่อ้อยท่านน่าจะทราบแหละ
การตัดอ้อยใช้รถน่าจะดีและถูก
เผาแน่แม่อันนี้ไฟยังไม่ไหม้บ้าน